คุณผู้ชมฮะมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจอยู่ในโลกโซเชียล
เขาวิจารณ์กันยับเลยเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่าย
ในการจัดงานศพของวัดแห่งหนึ่ง
อย่างที่คุณรสลินบอกไปค่าวางโลงเนี่ยยังต้องเสียเลย
ยังคิดเงินเลยเอ๊ะทำไมวัดถึงไม่อำนวยความสะดวก
ให้กับญาติผู้เสียชีวิตล่ะ
แค่เอาลงไปวางเนี่ยนะ เออคิดเลยเนี่ยมีอยู่ในลิสต์เลยว่ากี่บาทกี่บาทนะฮะ
เป็นใบค่าใช้จ่ายในงานศพของวัดแห่งหนึ่ง
อัตราค่าใช้จ่ายไว้อย่างชัดเจน
เช่นถ้านำโลงศพมาเอง สองพัน บาท
นำมาเองนะก็ยังต้องเสียสองพันบาท
อกไม้หน้าหีบกับรูปของผู้ตาย
หากนำมาเองก็ต้องเสียค่าวางเช่นกัน
บาทอ้าวญาติก็ต้องนำมาเองสิ
ลูกผู้ตายก็เสียตังค์อีก
ถ้าเป็นดอกไม้หน้าหีบกับรูปผู้ตายที่ซื้อผ่านทางวัด

ค่าสาลาวันละ สองพัน บาท
ค่าเครื่องปรับอากาศวันละ หนึ่งพัน บาทเยอะนะ
ใบค่าใช้จ่ายนี้นะฮะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
พร้อมระบุว่าเหรียญต่างมุมมอง
ที่พึ่งสุดท้ายสำหรับคนตายและครอบครัวที่ยากจน
ทางวัดมีฝ่ายสงเคราะห์สำหรับคนยากไร้ไหมล่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าใบค่าใช้จ่ายวัด
โห โหอย่างนี้เลยนะ
เอาโรงศพเข้าเองก็ต้องเสียค่าวาง สองพัน
เอาดอกไม้เข้าจัดเองก็ต้องเสียค่าวางหนึ่งพัน
ค่าเจ้าหน้าที่สาราเจ้าหน้าที่เผาเจ้าหน้าที่เก้าล้อเก้า
เยอะแยะเยอะแยะไปหมดสี่ร้อยสี่สิบบาท
ค่าเก็บขยะค่านั่นโน่นนี่เห็นแล้วคนจนเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์ใช้วัดนี้เลยนะเนี่ย
ไม่มีสิทธิ์เอาญาติมาเผาที่นี่เลยนะเนี่ย
และร้านขายโลงก็อย่าฝันเลยว่าจะได้เข้านะฮะ
เพราะที่นี่เขาเก็บหมดพร้อมกับตั้งคำถามด้วยนะครับ
ว่าเจ้าหน้าที่วัดทำแบบนี้
ทางวัดมีรู้กับเขาไหมเนาะนะฮะ
หรือเจ้าหน้าที่ทำเองจนทำให้เสียชื่อเสียงไปด้วย
เขาก็ถามไปถึงเจ้าหน้าที่วัดทำแบบนี้
พระท่านรู้ไหมท่านเจ้าอาวาสท่านรู้ไหมท่านรองเจ้าอาวาสท่านรู้ไหม
พระผู้ใหญ่ในวัดรู้ไหม นะครับ นั่นสิคะ
แต่นี่นะมันเป็นแบบนี้มานานแล้ว
ใครเขารู้กันนี่ในเพจก็ยังให้ข้อมูลต่อ
นี่คือวัดจริงใช่ไหมเป็นที่พึ่งให้ญาติโยมจริงใช่ไหม
แฮชแท็กไม่กล้าเอ่ยชื่อวัดหรอกกลัวโดน
คิดกันเอาเองคนรู้ก็มีเยอะคนไม่ทราบก็ดูเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับ
ชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นนี้กันแบบเยอะมากเลย
โดยเฉพาะประโยคที่ว่าสงสัยไม่มีเงินห้ามตายแล้วล่ะ
เพราะว่าตายแล้วเดี๋ยวไม่มีเงินไปจัดงานศพนะฮะ
ก็บอกว่าตอนนี้เป็นเงินเป็นทองเป็นธุรกิจไปหมดเลย
เว้นแต่วัดวาอาบรามนะฮะบางส่วนก็บอกว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ควรต้องเข้ามาจัดระเบียบตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้
คือมันกลายเป็นค่าใช้จ่ายไปซะหมดเลยนะฮะ
ขณะที่บางคนก็มองว่าเวลาวัดจะสร้างอะไรก็เรียรายเงินของคนให้มาทำบุญกัน
แต่คนก็หวังว่าจะพึ่งวัดให้จัดงานศพแต่ทีนี้มาคิดค่าใช้จ่ายอีก
แล้วเงินที่ทำบุญไปล่ะ อย่างไรก็ตามนะฮะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ชี้แจงแทนวัดแห่งนี้
ฟังความสองด้านแล้วกันว่าวัดนี้คนจนก็ไปเผาที่วัดนี้แทบจะทั้งนั้น
เขาจัดพิธีแบบเรียบง่ายใครไม่มีเงินเขาก็ช่วยเหลือในการจัดงานให้
ที่เขาเรียกเก็บก็เพื่อจะให้สมทบทุนให้กับญาติให้กับศพที่ญาติไม่มีเงิน
นั่นแหละฮะมันจะได้ไปถัวเฉลี่ยกันนะฮะไปเฉลี่ยเฉลี่ยกันนะครับ
ผมไม่ใช่คนที่อยู่แถวนั้นแถวใกล้วัดนั้นแต่ผมเพิ่งไปงานศพมา
ทุกคนที่ไปงานเขายังพูดกันเลยว่าจัดได้เรียบง่ายดี
โดยเจ้าภาพไม่ต้องทำอะไรเลยทางวัดอำนวยความสะดวกให้
ที่เห็นราคาแค่นั้นคือแค่นั้นจริงแต่ถ้าเป็นที่อื่นนะ
งานบางงานเนี่ยงานศพบางวัดบางแห่งเนี่ย แสนหนึ่งยังเอาไม่อยู่เลย
เขาก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้เรื่องนี้เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะฮะ
เรื่องค่าใช้จ่ายวัดเราก็ไม่เคยตายก็ไม่รู้เลยว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่